คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่ก็เป็นข่าวที่เราก็คงต้องเกาะติดแล้วค่ะ

เรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง

ก็คือเป็นน้าหลานแล้วก็มีลูกด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะห้าคนที่หายไปมีเด็กสิบสามด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องตามกันค่ะ
จริงหายตัวไปจนถึงวันนี้สองเดือนกว่าแล้วนะ
แต่ทีนี้ค่ะต้องไปย้อนเรื่องราวกันหน่อย

ตามหาน้าสาวตามหาหลาน
ทั้งหมดห้าคนขาดการติดต่อไปสองเดือนกว่าแล้ว

มีนางอุสาปานรอดอายุสี่สิบสามปีค่ะน้าสาว
แล้วก็มีเด็กชายพรพิพัฒน์ปานรอดหรือว่าน้องฟอร์ดอายุสิบสามปี
มีเด็กนางสาวชนนิการโตชนกหรือว่าบีมอายุยี่สิบสองปี

เดี๋ยวต้องฟังดีนะเพราะว่าเรื่องราวการหายตัวเนี่ย
มันจะเกี่ยวข้องกับแฟนของบีมหรือเปล่า
นอกจากนี้ก็มีนางสาวยาสุมินโจมฤทธิ์หรือว่ารุ้งอายุ ยี่สิบสอง ปี
และอีกคนนึงค่ะน้องฟ้าใสเด็กหญิงศิรประพารุจิตอายุสิบสามปี
คนที่มาแจ้งเนี่ยคือน้ำฝนนะคะคุณน้ำฝนอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงเป็นห่วงทั้งน้า
แล้วก็เป็นห่วงทั้งหลานต้นเรื่องเลยเนี่ยมาจากน้องบีม
บีมคนที่หายตัวไปเนี่ยค่ะนางสาวชนนิการเป็นลูกของนางอุสา
ทีนี้บีมเนี่ยนะไปทำงานที่ผับในเมืองสุราษฎร์แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อปลา
ทีนี้ผู้หญิงคนชื่อปลาเนี่ยเชื่อว่าปลาน่าจะเป็นนกต่อ
ล่อให้บีมเนี่ยออกมาเจอและรู้จักกับแบงค์
คุณผู้ชมอันนี้ค่ะเห็นรูปตรงกลางใช่ไหมปลาเนี่ยคือคนที่เป็นนกต่อ
แล้วคนผู้ชายขวามือเนี่ยคือในแบงค์ในแบงค์ลมกรดแสงสว่าง
พอบีมกับแบงค์คบเป็นแฟนกันเสร็จแล้วปั๊บ
แบงค์เนี่ยก็เข้าหาแม่ของบีมเลยแนะนำตัวบอกว่าแม่ครับผมมาเป็นเจ้าของปั๊มนะ
จะมาหาที่ดินเปิดปั๊มแล้วก็ชวนแม่ของบีมลงทุนด้วย
แต่ว่าบ้านของฝั่งบีมเองเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยแบงค์แม่ไม่ลงทุนหรอกลูกแม่ไม่ได้มีตังค์อะไรมากมาย
แต่ท้ายที่สุดแบงค์ก็เหมือนกับชวนให้แม่ขายที่ดินแปลงหนึ่ง
ขายได้ตังค์มาสามแสนแล้วแบงค์อะนะก็บอกว่าแม่แม่เนี่ยเดี๋ยวแบงค์อะจะรับเด็กๆอะที่ยังเรียนอยู่เนี่ยเป็นลูกบุญธรรมนะ
แล้วเดี๋ยวแบงค์จะให้เงินเงินทุกเดือนเลยเป็นเดือนละ เจ็ดพัน บาทเป็นค่าดูแลลูกบุญธรรม
แล้วเดี๋ยวแม่ที่แม่เป็นหนี้อยู่ต่างแม่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแบงค์จะช่วยปลดหนี้เองที่แบงค์ทำทั้งหมดนะแม่
แบงค์อะรักบีมแบงค์อะรักแม่นะ ทีเนี้ยวันที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสอง เมษา
บอกว่าเดี๋ยวจะมารับจะพาไปทำเรื่องพวกเอกสารรับทุนการศึกษาเดี๋ยวผมให้คนขับรถตู้มารับนะ
รถตู้คันนี้ค่ะทะเบียนที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมแล้วแบงค์อะไม่ได้ขึ้นรถตู้คันนี้ด้วยนะ
แต่แบงค์ไปขับรถของนางอุสาไปเอ๊ะทำไมอะจะไปทำเอกสารก็ไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ
แล้วคนที่ร้องเรื่องราวนี้เล่าให้ฟังคือคุณน้ำฝนเล่าบอกว่าวันสุดท้ายที่เจอทั้งห้าคนก็คือวันที่แบงค์เนี่ยแวะมาหาที่หน้าห้างที่ทุ่งสงนี่แหละ
จะให้คุณน้ำฝนเซ็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องรถของนางอุสา
ฝนเห็นแล้วแหละว่าห้าคนนั่งอยู่ในรถตู้แล้วท่าทางดูหวาดกลัวยังบอกเลยอ้าวทำไมไม่ลงมาล่ะ
แต่ทุกคนไม่มีใครลงมาคุณฝนเธอก็เลยคิดว่าเออคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มารู้ตอนหลังว่าที่ทุกคนบนรถหวาดกลัวโดนคนขับรถชื่อว่านายนพดลเอาปืนจี้อยู่
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะคุณน้ำฝนบอกว่าติดต่อกับทั้งห้าชีวิตก็คือน้าแล้วก็หลานไม่ได้เลยส่วนนี้
นี่คือนายนพดลคนขับรถตู้ ตอนนี้จับตัวได้แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ฟังกันค่ะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเขาเอาปืนจี้จริงหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ให้ฟังเสียงของคุณน้ำฝนก่อนค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าพาไปไหนแต่ว่าที่เขาเที่ยวพาไปเขาบอกว่าจะพาไปทำเรื่องเกี่ยวกับทุนการศึกษา แต่พอไปติดตามที่โรงเรียนโรงเรียนบอกว่าไม่มีการย้ายโรงเรียน และเด็กก็ไม่ได้ไปขึ้นโรงเรียนที่ไหน
เพราะหนูคิดว่าเออบางทีอาจจะไปแล้วก็ไปอยู่อย่างมีความสุขได้ย้ายโรงเรียนไปขึ้นที่โรงเรียนไหนแต่พอไปเช็คที่ให้โรงเรียนเช็คปลายทางให้ก็คือไม่ได้ขึ้นโรงเรียนที่ไหน
และสรุปน้องหนูเป็นตายร้ายดียังไงหนูก็ไม่รู้
หนูกำลังอนาคตสดใสเลยเรียนปีสองมีงานทำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยส่วนในคนเล็กก็กำลังจะได้ขึ้นมหนึ่ง เพื่อนเขาโรงเรียนเปิดเทอมเรียนไปสองเดือนสามเดือนแล้วมันยังไม่ได้เรียนเลยมาหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ สงสารก็คือเขาเป็นเด็กๆ ทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ แล้วไม่รู้ว่าไปตกระกำลำบากยังไงไปอยู่กินยังไง
หายตัวไปตั้งแต่ปลายเมษา แล้วคิดดูสิพฤษภาเปิดเทอมมาเด็กๆสองคนยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยจนถึงวันนี้ค่ะ
ขู่ทุกคนจริงและไปส่งทั้งห้าคนเนี่ยที่จังหวัดพยาว
แล้วหลังจากนั้นเขาไม่รู้เรื่องเลย อืมมีรถตู้คันนี้มารับ
แล้วพอไปส่งที่พยาวตัวคนขับเองไม่รู้ว่ามีฟอร์จูเนอร์มารับ
แล้วหลังจากนั้นฟอร์จูเนอร์พาทั้งห้าคนนี้ไปไหนต่อ
ส่วนรถของนางอุสาล่ะคะที่แบงค์เป็นคนขับมาครับ
รถของนางอุสานะถูกทิ้งอยู่ที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ญาติญาติก็เลยคิดว่าอันนี้โดนขบวนการค้ามนุษย์หลอกจับตัวไปหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการสามคนนะ
ก็คือมีในแบงค์แฟนของบีมมีคนที่ชื่อปลาที่บอกเป็นนกต่อ
แนะนำให้แบงค์ได้รู้จักกับบีมอีกคนนึงที่จับไปแล้ว
ก็คือนายนพดลคนขับรถตู้ก็โดนข้อหาร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
จากบิดามันดาหรือว่าผู้ดูแลนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้มีไหม
เราถามไปที่คุณน้ำฝนค่ะถามไปวันนี้แหละ
คุณน้ำฝนบอกว่าโหหลังจากที่ออกข่าวไทยรัฐไปนะ
โทรมาแจ้งเบาะแสเยอะเลยแล้วมีคนที่อ้างว่าเป็นอดีตเพื่อนของแบงค์
ส่งภาพตอนที่แบงค์กำลังเที่ยวเที่ยวกินอยู่กับผู้หญิงคนสนิท

คือเขาบอกว่าแบงค์ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ทีนี้เพื่อนของแบงค์เคยโดนแบงค์โกงเงินไปด้วย
เมื่อเดือนพฤษภาคมตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วปี หกหนึ่ง
เองก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง
ไม่มาตามที่ศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่นัด

ทีนี้อันนี้เป็นข้อมูลต่างนะคะที่ส่งมา

เบาะแสทั้งห้าชีวิตว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
ขอให้เจอตัวโดยเร็วแล้วก็ปลอดภัยทั้งห้าคนด้วยนะคะ